ไปดูความคืบหน้าเหตุการณ์อุบัติเหตุนะครับ
เป็นรถของพลตำรวจเอกพัชรวาสวงสุวรรณนะฮะ
แน่นอนเป็นน้องชายของท่านพลเอกประวิทย์นั่นเองนะครับ
ก็นั่งไปครับแล้วก็ไปดูงานที่พัทยา

คนขับเนี่ยดันเอื้อมไปหยิบสายชาร์จมือถือ
เงยหน้ามาปุ๊บรถคว่ำเลยครับตกไปยังร่องน้ำริมถนนส่งผลให้คนในรถนั้นก็บาดเจ็บนะฮะ
ใช่ค่ะภายในรถมีทั้งหมดหกคนได้รับบาดเจ็บทั้งหมดเลยนะคะ
รถคันนี้เป็นรถตู้หุ่นใดป้ายแดงทะเบียนรถเจ็ดหนึ่งเก้าเก้ากรุงเทพ
เป็นรถเช่าเช่าทั้งคนขับเช่าทั้งรถมาจากบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง
นะฮะแล้วก็สภาพเนี่ยเป็นแบบนี้แต่ว่าโชคดีเหตุการณ์นี้ก็ไม่ได้มีใครเสียชีวิตนะครับ
ทางด้านของพลโทคงชีพตันตรวานิสโฆษกระทรวงกลาโหม
ก็ออกมาเปิดเผยถึงอาการของพลตำรวจเอกพัชรวาทวงสุวรรณครับ
อดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ซึ่งเป็นน้องชายของผลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
หลังที่ไปประสบอุบัติเหตุครับเป็นรถตู้เสียหลักพลิกคว่ำตกร่องกลางถนนที่มอเตอร์เวย์ต่างระดับทับช้าง
บอกว่าตอนนี้เนี่ยทางด้านของพลตำรวจเอกพัชรวาทนอนรักษาตัวอยู่ห้อง ไอ ซี ยู ครับ

แต่ว่าทางด้านของคุณหมอเองยังให้นอนพักนิ่ง
เพราะว่าเนื่องจากว่ากระดูกที่บริเวณหายปลาร้านั้นแตก

ส่วนบรรยากาศที่โรงพยาบาลตลอดทั้งวันนั้นก็มีบรรดานายตำรวจครับนายท
บุคคลใกล้ชิดก็เดินทางผลัดเปลี่ยนกันเข้าไปเยี่ยมนะฮะทั้งวันเหมือนกัน
เช่นทางด้านของพลตำรวจตรีพานุรัติหลักบุญ
เป็นรองผู้บัญชาการตำรวจนครบานนะฮะ
โดยพลตำรวจตรีพานุรัตินั้นบอกว่า

บอกว่าอาการทั้งหมดนั้นเกือบเป็นปกติแล้วนะครับ
แต่ว่าแพทย์พยายามไม่ให้ขยับตัว
อยากให้นอนนิ่งไปก่อน
แล้วก็พักรักษาตัวที่โรงพยาบาลอีกสักระยะหนึ่งครับ
ส่วนเรื่องของการตอบสนองเองก็ตอบสนองได้ดีแล้วก็เป็นปกติดี

ก็มีการสอบสวนเรื่องของอุบัติเหตุในครั้งนี้
พันธบทโทสุยินอินช่วย
เจ้าหน้าที่ตำรวจช่วยคดีของคดีนี้เนี่ย
บอกว่าได้มีการสืบสวนสอบสวนผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดไปแล้ว
ก็มีการสอบเสร็จไปบางส่วน

นายปฏิพัฒน์แทนไทยสงฆ์
เขาก็บาดเจ็บเล็กน้อยแล้วก็กลับไปรักษาตัวที่บ้านแล้วนะครับ

ระหว่างที่เขาขับรถอยู่เนี่ย ดันไปเอื้อมมือไปหยิบสายชาร์จโทรศัพท์มือถือแล้วก็จังหวะนั่นแหละครับ
พอเงยหน้ามาปุ๊บก็กลายเป็นเรื่องของอุบัติเหตุเกิดขึ้น
เมืองต้นก็จะมีการแจ้งข้อหากับคนขับไปนะครับ
เป็นข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ทรัพย์สินเสียหายแล้วก็ทำให้ผู้อื่นนั้นได้รับบาดเจ็บด้วยนะครับ

แล้วก็ตอนนี้คุณแม่ก็ป่วยด้วยคุณแม่อายุเก้าสิบแปดอยู่โรงพยาบาลก็เป็นห่วงทั้งคู่เลยนะคะ